พูดถึงเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
เรื่องของใบกระท่อมยังคงมีการลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
เขามีการตั้งจุดสกัดจุดตรวจ
ก็ไปเจอผู้หญิงวัยสี่สิบห้าปีคนนึง
ขนใบกระท่อมมาเต็มคันรถเลย
ตำรวจภูทรสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะตรวจยึดใบพืชกระท่อมได้นะคะ
เป็นใบพืชกระท่อมบรรจุในถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่
สิบถุงด้วยกันคุณผู้ชมดูสิแน่นรถแบบนี้เลยค่ะ
น้ำหนักโดยรวมเนี่ยนะสองร้อยกิโลกรัมอะ
มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คือตำรวจภูธรสะเดาเขามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎหมายที่เส้นทางหลังวัดปัจจันตาราม
โดยตรงนี้เป็นจุดที่มีการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีจากชายแดนไทยมาเลเซียเข้ามาเยอะ
มาเจอรถคันนี้ไม่เจอของหนีภาษีแต่เจอของผิดกฎหมายเต็มใบพืชกระท่อมยัดใส่ถุงเนี่ยนะคะ
ซึ่งใบพืชกระท่อมที่ยึดได้ก็ถูกซุกซ่อนมาในรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว
ทะเบียนขอไข่พอพานสามห้าสี่สงขลาค่ะคนขับคือนางสาวกฎชพันธ์แซ่เอียวอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เมืองต้นก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะ
ว่าขับรถไปรับใบพืชกระท่อมมาจากชายแดนไทยมาเลเซีย
ฝั่งประดังเบซาในราคากิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท
จะเอาไปขายต่อในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ก็จะส่งขายให้กับกลุ่มผู้ค้ารายย่อย
ทำแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะทำหลายครั้งแล้ว
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนขยายผลดำเนินคดีต่อไป